ดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับท่านผู้ชมครับราชบุรีนะครับมีเหตุยิงกันนะฮะ
ช่วงกลางวันนี่แหละมีคนเจ็บไปคนหนึ่ง
คนที่ก่อเหตุเป็นพี่ชายแท้แท้ของคนเจ็บ ใช่ฮะ ค่ะพี่ยิงน้องเหรอ
กู้ภัยก็ไปช่วยกันนายประชาปูมีอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ประชานี่ถูกยิงนะฮะกระสุนเข้าท้องด้านขวานัดหนึ่ง
เสียเลือดมากเลยนะครับไม่สามารถให้การอะไรได้เลย
เพลียอ่อนแรงไปหมด ทางกู้ชีพ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ตำรวจสภ.เมืองราชบุรีนะครับ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอหัวกระสุนแล้วก็ปลอกกระสุนปืน
ขนาด เจ็ดจุดสามห้า ตกอยู่ที่หน้าบ้านนี่เป็นหลักฐานนะครับ
ทีมข่าวที่ลงพื้นที่ไปเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะแถ

นี่เป็นช่วงสิบห้านาฬิกาสิบสองนาที
กล้องเนี่ยจะบันทึกเสียงของคนที่ทะเลาะกันนะฮะ
วันนี้นะนี่แล้วก็นี่จะเห็น คนเจ็บเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ออกไป ลักษณะเอามือกุมท้องออกไปเลยเห็นไหมฮะ ค่ะ
มีเสียงทะเลาะกันก่อนแล้วก็มีคนขี่จักรยานยนต

หลังจากนั้นนะครับสิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับ
อีกห้านาทีต่อมา นี่จะเห็นคนขับรถเก๋งคันนี้ออกไปนะครับ
ซึ่งก็คือคนก่อเหตุค่ะคนที่ยิงเขาเมื่อสักครู่นี้
ขับรถหนีออกไปจากบ้าน น้องสาวของคนเจ็บนะครับ
อายุยี่สิบสองปีเธอบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุวันนี้เนี่ยช่วงสิบห้านาฬิกากว่า
พี่ชายคือคนที่ถูกยิงโทรมาหาบอกให้เธอไปรับหน่อย
ที่หน้าโรงน้ำแข็ง ซึ่งอยู่ห่าง
จากบ้านห้าร้อยเมตรไปถึงก็เจอพี่ชายก็คือประชาเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นนั่งแบบเลือดไหลเต็มท้องไปหมด
นั่งอยู่ที่จักรยานยนต์แล้วเธอก็เลยพาขึ้นจักรยาน

ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายคนทะเลาะกันแล้วมีเสียงดังคล้ายปืนสองนัด แต่ตอนนั้นคิดว่าเป็นเด็กๆเนี่ยมาเล่นกันอยู่แถวนั้น จากนั้นตำรวจก็ สืบสวนนะฮะจนรู้ตัวคนก่อเหตุคือนายชาติชายปูมีอายุสามสิบสามปี เป็นพี่ชายของคนเจ็บนั่นแหละ เค่ะ ป็นพี่คนโตนะฮะ หลังก่อเหตุ
ชาติชายนี่ขับรถหนีไปนะครับ เบื้องต้นปมก่อเหตุคาดว่าทั้งคู่
พี่กับน้องทะเลาะกันเรื่องเงินแล้วก็ปัญหาในครอบครัว ทั้งคู่
เนี่ย เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องนะฮะ ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ นะครับ
เป็นเป็นลักษณะญาติญาติลูกพี่ลูกน้องแต่ทะเลาะกันประจำก่อนเกิดเหตุ
ทะเลาะเรื่องเงินนะ แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยมีประวัติเกี่ยวข้องกับ
ยาเสพติดนะครับเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ไม่ถึงปีนะ
ฮะ ส่วนคนเจ็บตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ แต่ยัง
ต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับกระสุนก็เข้าหน้าท้องด้านขวา ทะลุ
ออกหลังเลยอะ ก็หนักอยู่ ค่ะ อืม